แต่ละเรื่องราวที่เรานำเสนอกันในวันนี้
แต่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวจะพาไป

ที่จังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวจะพาไปชิมโรตี
ที่เขาว่ากันว่าเห็นแล้วต้องน้ำลายสอ
โดยเฉพาะเหล่าบรรดานุ่ม

เฮ้ย ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอ

โอ้ปี้ปูดกำเดียวเลยว่าสวยขนาด

โอ้ยขนาดไหนไม่รู้แต่รู้ว่าสวยสวย
แล้วดูลูกค้าเต็มร้านโอปีดี

อยากจะซื้อแบบไม่มีอั้นเลยทีเดียว
ปี้จะอู้จะอี้จะอั้นจะใดเจ้า

ปี้ไม่อั้นเลยกับเจ้าปี้จะซื้อโรตีกับเจ้า
ปี้นี้ให้เต็มที่ตลอดเลย
ปี้เป็นคนเต็มตี้เจ้า

ตายแล้วคุณผู้ชมเจ้า

ชอบหวาน

หวานอยู่แล้วไง เบาหวานด้วยตอนนี้ ถูกต้อง
ไม่ได้เบาหวานแต่เพียงแค่ชีวิตขาดหวานไม่ได้ชอบอะไรหวาน
นี่ร้านนี้อยู่บริเวณสี่แยกธนาคาร
เขาบอกว่าโอ้โหกำลังมาแรงเลยทีเดียวกับการใส่ชุดไทยขายโรตีแบบนี้
โรตีสองปี้น้อง ปี้น้องกับเจ้า

แม่โรตีน่ากินน่ากินเลยเนอะ
เมนูที่ขายดิบขายดีของร้านเขาบอกว่า
นั่นก็คือโรตีภูเขาไฟ
นี่ไงโอ้โอ้นี่น่ากินจริง โอ้โหใส่นมเยอะแล้วก็โรยด้วยผง
เดี๋ยวคนนี้หน้าตาคุ้นนี่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เอาเหรอ ทำไมต้องไปซื้อยิ้มกุ้มกิ่มอย่างนี้ด้วยอะ นั่นน่ะสิ
โอ้โหนี่ขนาดเพิ่งศึกมาแล้วเนี่ย
เหรอ ศึกษาอะไร
ไปบวชมาเห็นคิ้วหาย บวชมาก็เลยอยากกิน

นี่ใส่เสื้อไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
ที่เห็นเยอะเนี่ยคือเหล่าบรรดานักกีฬานะ
อ๋อเหรอ ที่จังหวัดน่านตอนนี้เขากำลังคึกคัก
เขามีการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ช่วงพักจากการแข่งขันในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ
เย็นก็จะมาแวะซื้อโรตีที่ร้านนี้
เพราะว่าความน่ารักของทั้งสองแม่ค้านะครับที่เขาเนี่ยนะครับมาช่วยคุณแม่ขายโรตี

อดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการหารายได้ระหว่างเรียน

ก็ได้เห็นแล้วว่าคุณแม่ทำโรตีแบบนี้แบบนี้
แต่ว่าขายแบบธรรมดามันไม่ดึงดูดไง
ก็เลยใส่ชุดไทยมาด้วยมาขายโรตีแบบนี้
เรียกได้ว่าลูกค้าแน่นลูกค้าเยอะจริง

มีการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
โอ้โหลูกค้าเยอะขึ้นเป็นสองเท่าเลยทีเดียว
แต่เขาเก่งนะใส่ชุดไทยมาทำโรตีได้แบบนี้

แม่สบายเลยหายห่วงเลย

ใช่ไงก็เป็นห่วงไงเดี๋ยวจะได้ลูกเขยกลับมาหรือเปล่า

ระวังจะเจอคุณชนะหน้าร้านนะแม่